คุณผู้ชมฮะแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะครับ
เมนูมื้อเที่ยงของท่านเนี่ยมีอะไรแนะนำให้เรารับประทานกันบ้าง

ตอนเที่ยงนี้อยากกินแบบก๋วยเตี๋ยว
แล้วก๋วยเตี๋ยวจะ ต้องเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบเปรี้ยวๆ แซ่บๆต้มยำเลยอ่าฮะโอ้ โห
เตี๋ต้มยำไม่ปรุงก็อร่อยดังนั้นพาคุณผู้ชมไปที่นี่เลยอายุทยานะฮะ
แล้วเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ไม่ต้องปรุงแล้ว
และอีกอย่างคือเป็นก๋วยเตี๋ยวสู้ชีวิต
จะสู้ชีวิตอย่างไรนะฮะเราไปดูชีวิตของคุณป้าท่านหนึ่งวัยหกสิบกว่าปีนะครับ
โดยคุณป้าท่านนี้คือคุณป้าสมบัติสวัสดิ์สุริชัยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะฮะ
มีให้เลือกทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เหลืองบะหมี่หยก
ปรุงตามแบบฉบับสูตรโบราณสืบทอดกันมานะครับ
ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องปรุงต่อแล้วนะเพราะว่าของป้าเนี่ยรสชาติมันกลมกล่อมมันเข้มข้นจริงๆนะครับ
แต่ละวันมีลูกค้าขาประจำแวะเวียนมาอุดหนุน
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติอร่อยจริง
และชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสู้ชีวิต
บอกพี่กัดกันก่อนเดี๋ยวหลายคนบอกเออเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้ที่ไหนนะครับ
ถนนวัดพระญาติตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
ก็จะพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณร้านเล็กแห่งนี้
เปิดอยู่ใต้ถุนบ้านเลขที่ สามสิบสามทับห้าสิบเอ็ด นะครับ
โดยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสู้ชีวิตสู้ยังไงรู้ไหมคุณนะครับ
แม้ว่าอายุของคุณป้าสมบัติเนี่ยจะอายุถึงหกสิบหกปีแล้ว
แต่ที่ยังต้องขายก๋วยเตี๋ยวมากว่าสิบปีก็เพื่อเป็นรายได้ประทังชีวิต
แล้วก็ต้องดูแลพี่สาวที่พิการทางสายตาพี่สาวไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
พี่สาวก็คือคุณยายสมนึกสวัสดิ์สุริชัยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
คุณยายก็นอนอยู่ใกล้เหมือนกันนะคือพี่น้องคู่นี้เขารักกันมาก
น้องเนี่ยก็ทำมาหากินเพื่อจะเลี้ยงดูพี่สาวด้วย

สองพี่น้องอยู่ด้วยกันไม่มีครอบครัวไม่มีลูกหลานคอยดูแล
ต้องดูแลกันเองสองพี่น้อง
ก็เลยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสู้ชีวิต

ชาวบ้านมาลูกค้ามานะฮะ
ดูคุณป้าสิปรุงให้แบบไม่ห่วงเครื่องคุณ
หนักจัดเต็มแล้วก็คุณป้าก็ดูยังแข็งแรงนะคะ
ใช่นะฮะแล้วก็ไม่ห่วงเครื่องจริง
ลูกค้าก็ชอบที่คุณป้าทำสะอาดด้วยนะคุณ
นะครับทำสะอาดด้วย
บางครั้งเนี่ยนะคุณแม้ว่า คุณป้าเนี่ยอาจจะพาพี่สาวไปเข้าห้องน้ำบ้าง

แต่คุณป้าก็ยืนยันบอกว่าพอกลับออกมาจากห้องน้ำเนี่ย
คุณป้าเนี่ยล้างไม้ล้างมือทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ
ทำให้ทุกอย่างดูถูกสุขลักษณะนะครับ
ร้านนี้ถึงแม้จะดูแบบบ้านแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสะอาด
คุณป้ายืนยันอร่อยอันนี้ยืนยันหนักแน่นจากลูกค้าด้วยนะครับ
แล้วก็เราอยากให้ทุกคนไปช่วยกันอุดหนุนกันเยอะนะฮะ
ร้านเล็กของคุณป้าสมบัติแล้วก็ของคุณยายสมนึก

โอ้โหนี่คนก็กลับมาอุดหนุนเยอะแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ย
กระทบกับรายได้เหมือนกันแต่ว่าคุณป้าบอกว่าก็ต้องสู้ชีวิต